ตอนนี้หลายพื้นที่เตรียมพร้อมรับมือกับน้ำท่วมนะครับ
แล้วก็ล่าสุดนี้กรมเจ้าท่าร่วมมือกับกรมโยธาธิการและผังเมือง
เร่งสร้างพนังกั้นน้ำบริเวณริมแม่น้ำป่าศัก
เพื่อป้องกันน้ำเนี่ยเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้าน
เจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
นำรถแบ็คโฮลเข้าปรับพื้นที่เร่งก่อสร้างพนังกั้นน้ำให้แล้วเสร็จ
หลังปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นจนเกือบเต็มตลิ่ง
โดยที่ผ่านมากรมเจ้าท่าและกรมโยธาธิการและผังเมือง
ได้ดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่เขื่อนพระรามหก
พื้นที่อำเภอท่าเรือมาจนถึงอำเภอนครหลวง
และจะดำเนินการก่อสร้างไปถึงจุดบรรจบ
กับแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตตัวเมือง
ขณะที่เทศบาลตำบลอรัญยิกซึ่งดูแลพื้นที่สามตำบล
ได้แก่ตำบลท่าช้าง ตำบลพระนอน และตำบลสามไทย
ได้เตรียมเรือและกระสอบทรายไว้บริการประชาชน
และประกาศเตือนระดับน้ำอย่างต่อเนื่อง
สำหรับสถานการณ์น้ำรุ่มแม่น้ำป่าศักดิ์ขนาดนี้
ยังมีน้ำเหนือจากจังหวัดเพชรบูรณ์
เริ่มทยอยไหลเข้าเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์อย่างต่อเนื่อง
ระดับน้ำกักเก็บมากถึงร้อยละแปดสิบเอ็ดของความจุอ่าง
จึงได้เพิ่มการระบายน้ำเป็น สี่ร้อยหกสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
หรือวันละ สี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
ซึ่งหากไม่ระบายเพิ่มจากเดิม ยี่สิบจุดเจ็ดห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
จะทำให้เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์มีปริมาณน้ำเต็มอ่างในวันที่ แปด ตุลาคมนี้

ที่จะไหลลงเขื่อนได้อีก
ขณะที่วันนี้ระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณชุมชนบ้านเกาะพระนอน

จังหวัดสิงห์บุรีสูงขึ้น
หลังเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที

ชาวบ้านในชุมชนเกาะพระนอนจึงรู้สึกกังวล
เพราะกลัวน้ำจะเข้าท่วมซ้ำรอย
หลายคนเตรียมขนย้ายสิ่งของออกนอกพื้นที่
ทั้งนี้พื้นที่เกาะพระนอนถือเป็นจุดเสี่ยงน้ำเข้าท่วม
เพราะเป็นเกาะที่อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่ทางเทศบาลก็เตรียมความพร้อม
และเฝ้าระวังเหตุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยจะวางแนวกระสอบทรายสูง หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร
ขณะที่ผู้บริหารกรุงเทพมหานคร
เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำ
หลังกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่า
จะมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลาง

ติดตั้งเครื่องสูบน้ำในจุดอ่อนน้ำท่วม
เพื่อเร่งระบายน้ำบนถนนสายหลัก
ส่วนประชาชนนอกแนวคันกั้นน้ำ

ได้ตั้งศูนย์แก้ไขปัญหาน้ำท่วมในแต่ละชุมชน
เตรียมกระสอบทรายและอุปกรณ์ช่วยเหลือประชาชน
ทั้งนี้น้ำเหนือที่จะไหลมาจากพื้นที่จังหวัดพระนคร
ศรีอยุธยา หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที

จะไม่กระทบกับบ้านเรือนประชาชนในคันกั้นน้ำ

เนื่องจากสามารถรองรับน้ำได้ถึง สองพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
สำหรับพื้นที่เขตที่จะได้รับผลกระทบหากเกิดฝนตกหนัก

กระทบเขตหลักสี่ดอนเมือง
คลองแสนแสบกระทบเขตน้องจอก

กระทบเขตลาดกระบัง บางนา ประเวศ ลาดพร้าว และสายไหม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน